คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกไม่รอช้าร้องเพลงกันเลยดีกว่าค่ะ

น้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรคนที่ฉัน
พระเอกลิเกเงินล้าน

ใช่ค่ะนี่งานวันเกิดคุณผู้ชม
คือเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบหก ปีของน้องแบงค์
เขาก็เลยมีการจัดงานแสดงให้กับเหล่าบรรดาเอฟซีแม่ยกได้ชื่นชมกัน
ที่วัดท่าการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดนี้เนี่ย

คือต้องบอกว่าเนี่ยเป็นการกลับมาจัดงานแสดงคอนเสิร์ตในรอบ สามสี่ ปีเลยนะ
เพราะว่าติดเรื่องของสถานการณ์โควิดก่อนหน้านี้นะคะ
บรรยากาศเมื่อวานนี้โอ้โหเต็มไปด้วยความสุขความอบอุ่น
ท่ามกลางคนรักพระเอกลิเกเงินล้านนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ส่วนการแสดงเมื่อวานนี้เขาทำการแสดงในท้องเรื่องพระอภัยมณี

มีการเปิดขายบัตร หนึ่งพัน ใบ ปรากฏว่าหมดเกลี้ยงเลยค่ะ หมดเร็วมาก
โดยเงินที่ขายบัตรส่วนหนึ่งนะน้องแบงค์และครอบครัวเนี่ยก็จะนำไปทำบุญด้วย
ถวายให้กับเจ้าอาวาสวัดท่าการร้องสถานที่จัดการแสดง
เพื่อที่จะนำเอาเงินไปซ่อมแซมแล้วก็บูรณวัดด้วยนะคะ
ถามว่าวันเกิดปีนี้น้องแบงค์มีของขวัญวันเกิดให้ตัวเองหรือยัง
น้องบอกว่ายังไม่ได้คิดว่าจะซื้ออะไรให้กับตัวเองเลยครับพี่
แต่ขอทำงานเพื่อเก็บเงินไปก่อนอันนี้ก็ถูกนะ
แต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีของขวัญให้ตัวเอง
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูของขวัญจากแฟนคลับค่ะ
นี่คือเค้กค่ะแต่เป็นเค้กเงินค่ะ
ธนบัตรเหรอ แล้วหลายชั้นมากอะพี่แจ๊คดูสิ
นี่คือเค้กที่แม่ยกตั้งใจเอามามอบให้กับน้องแบงค์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
รวมไปถึงมาลัยเงินด้วยดูแล้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่หกเจ็ดหลักได้อยู่นะ

เขามีตัวเลขนำโชคของตัวเองมาฝากบันเทิงไทยรัฐด้วย
น้องแบงค์เกิดวันที่สิบเก้าอายุยี่สิบหกปี
เลขนี้อาจจะให้โชคคุณผู้ชมก็เป็นได้
พร้อมกันนี้นะคะน้องแบงค์ยังขอบคุณบรรดาแม่ยกแล้วก็แฟนคลับทุกท่านที่มารับชมการแสดงของน้องด้วยค่ะ
จริงแล้วตอนนี้ก็ยังตามเลขวันเกิดอยู่ครับ เลขวันเกิดเป็นเลขสวยที่แบบว่า ไม่มาสักที ครับ วันที่สิบเก้า อืมเลขเลขอะไร
วันที่สิบเก้า สิบเก้าแล้วก็

ตอนนี้พศเกิดก็ออกไปแล้วสามเก้า
แบงค์ก็ไม่ได้ถูกตลอดแต่แค่ว่าช่วงนี้เรารู้สึกว่าดวงเราค่อนข้างดีครับ
แล้วก็มีโชคลาภแบบลาบลอยนิดหน่อย
ก็ถูกรัฐบาลแบบห้างวดติดแล้ว
กระแสตอบรับแม่แม่ยกเป็นไงบ้างครับ

เดินทางมาจากต่างจังหวัดตั้งใจมาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะเลย

ศรรามก็โตขึ้นในปีหนึ่ง นะคะ ปีนี้ ครับ
ยี่สิบหก แล้วนะคะ ถึงยังไงก็ในสายตาแม่ก็ลูกก็ยัง เป็นเด็กสำหรับแม่ตลอด ก็ อยากให้ลูกเขา รักษาสุขภาพหน่อยก็เหนื่อยมาตั้งแต่เล็กแล้วค่ะก็ทุกวันนี้ก็ยังเหนื่อยอยู่นะคะแต่เหนื่อยเพื่อครอบครัว ครับ
น่ารักเนาะ บรรยากาศชื่นมื้นมากนะ

แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าน้องแบงค์ปีนี้เป็นดวงมาฟ้าเปิด
นอกจากเรื่องคิวงานที่เยอะแล้วก็เรื่องของโชคลาภ

อาจจะเป็นงวดที่หกงวดสุดท้ายของปีนี้ก็ได้นะคะ
สำหรับสามสิบธันวาคมอีกงวดหนึ่งคุณผู้ชม
ก็เป็นครึ่งปีเลยนะจะปังอะไรขนาดนี้เนาะพี่แจ๊คเนอะ

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ